ทุกผู้ชมครับมาตามความคืบหน้ากันต่อหน่อย
เกี่ยวกับเรื่องของลูกเขยเกียร์อาอืม
ที่ว่าถอยรถชนเขาแบบ
ชนไม่ยั้งเลยอะ แต่แม่ยายซึ่งก็คือ
ฉัน อารมณ์ชั่ววูบเป็นคนดี หนุ่มคนใหม่มานี่แม่ยายก็ไม่ค่อยชอบนะ
ขับรถกระบะไล่ชนถอยชนแล้วชนอีกกับผู้ชายที่ขับฮอนด้าแจ๊สสีขาวมามีรถกระบะของชาวบ้านโดนไปอีกคันหนึ่ง
ใช่ค่ะ นะชนเขาจนแบบรถจอดรถหยุดแล้วยังลงมาจะไปต่อยเขาอีก
ใช่ขณะเขาเจ็บนั่งอยู่ในรถฮอนด้าแจ๊สสีขาวเขาเจ็บนะ
ยังจะลงไปทำร้ายเขาอีก ใช่ ก็ถูกควบคุมตัวไปดำเนินคดีก็บอกว่าขอโทษ
ค่ะ ทำไปเพราะว่าหึงอดีตภรรยาเลิกกันมาสองสามเดือนแล้ว อืม
แต่ยังมาดูแลลูกอยู่เจียวไข่ให้ลูกอยู่เห็นมีชายหนุ่มขับรถมาส่งก็เลยของขึ้น
ค่ะ อ่าก็เป็นลูกเขยเกียร์อาไปนะครับ คนที่ก่อเหตุนะครับ
เป็นนุ่มลำปางชื่อว่านายวุฒิชัยปินวงขับรถกระบะพุ่งชนรถยนต์
มีรถของชาวบ้านที่เป็นพนักงานของการไฟฟ้าแม่เมาะเป็นรถกระบะเนี่ย
เขาก็ถูกชนเสียหายไปอีกคันหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บกันทั้งสองคน
ทั้งสองคันนะฮะที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยนะครับ
ตำรวจสพแม่เมาะควบคุมตัวนายวุฒิชัยผู้ก่อเหตุ
ไปดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าหลักฐานชัดเจน
ชาวบ้านถ่ายคลิปไว้ได้เนี่ยนะฮะ ช่วงถอยชนเนี่ย เสียง
เพราะว่าวันนี้เราตามไปที่บ้านของชายหนุ่มรถยนต์สีขาวที่ถูก
ถอยหลังชนไล่ชนแบบนี้นะว่าเขาจะว่ายังไงนะครับ
บอกว่า เลิกกับภรรยาเก่าไปสองสามเดือนแล้ว วันเกิดเหตุก็คือเมื่อวานนี้
กลับมาหาลูกชายที่บ้านของภรรยาเก่า เห็นนายอุบลขับรถยนต์มาส่งอดีตภรรยาก็หึงหวง
กำลังเจียวไข่ให้ลูกชายอยู่เลิกเจียวไข่เลย ขึ้นรถกระบะตัวเอง อืม
ขับรถไล่ตามนายอุบลก็ขับรถหนีตั้งใจว่าจะตามให้ได้เพื่อจะบอกว่านายอุบลเนี่ย
อย่ามายุ่งกับอดีตคนรักของตนอีกนะ ทั้งที่เลิกไปแล้วนะ
จะไปห้ามเขาไม่ให้มายุ่งกับอดีตคนรักแต่ว่านายอุบลไม่ยอมหยุดรถ
ก็เลยโมโหขับพุ่งชนซะเลยนะครับรถของนายอุบลก็เสียหลัก
ชนกับรถกระบะของนายประสิทธิ์พนักงานการไฟฟ้าแม่เมาะที่ขับสวนทางมา
เสียหายกับบาดเจ็บไปอีกคันหนึ่งแต่ตัวเองก็ไม่หยุด
ยังขับรถชนเขาถอยชนซ้ำแล้วซ้ำอีกตามภาพที่ท่านเห็น
นายวุฒิชัยบอกว่าถึงว่าจะเลิกกันแยกกันอยู่กับภรรยาแล้ว
แต่ยังแวะเวียนมาหาลูกชายวัยสี่ขวบอยู่เป็นประจำ ค่ะ
แล้วก็ยังหึงห่วงภรรยาของตนเองอยู่
ส่วนอดีตแม่ยายเมื่อวานนี้ก็ให้สัมภาษณ์
บอกว่าเห็นใจสงสารลูกเขยมาก

ก่อเหตุไปคงเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
อยากขอความเห็นใจจากสังคม
ขอความเป็นธรรมให้กับอดีตลูกเขยของเธอด้วย
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
เราตามไปยังบ้านของ
นายอุบลคนขับรถยนต์นะครับ
ที่ถูกไล่ชนนะฮะจนได้รับบาดเจ็บ

บอกว่าลูกชายเมื่อวานนี้พอเสร็จเรื่องเสร็จราว
แล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อยก็ไปโรงพยาบาล

ตอนนี้ไปอยู่บ้านเพื่อนนะครับ

ยังไม่ทราบรายละเอียดเรื่องความสัมพันธ์
ของลูกชายกับฝ่ายหญิงมากนักนะ
แต่เคยเจอหน้าฝ่ายหญิงอยู่สองครั้ง
เพราะว่าลูกชายเคยพามาที่บ้าน

รูปร่างหน้าตาก็ยังเป็นเด็กอยู่
ส่วนในอนาคตถ้าลูกชายจะตัดสินใจอย่างไรก็

ถ้าลูกจะคบกับผู้หญิงคนนี้อีกนะ

โอ้โหบาดเจ็บเกือบตายด้วยซ้ำ ค่ะ
แต่ก็ยังรู้สึกเสียใจอยู่เล็กน้อย

บอกว่ายังไงก็ไม่รับลูกชายเป็นลูกเขย
เพราะว่ายังรักลูกเขยคนเดิมอยู่

ควรจะค่อยพูดค่อยจากัน

ฝ่ายไหนผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิด
ฝ่ายไหนถูกก็ต้องว่ากันไปตามถูก

บอกว่าพอเห็นคลิปเหตุการณ์แล้วเนี่ย

ท่าทางเนี่ยกะเอาลูกชายถึงตายเลยนะ

โชคดีที่มีชาวบ้านมาช่วยกันไว้
เพราะว่าตอนที่รถหยุดรถพังกันหมดแล้ว
ยังลงจากรถไปทำร้ายลูกชายอีก

ขอให้ตำรวจจัดการให้เต็มที่ตามกฎหมาย

ที่ทำลูกแบบนี้ครับ
ก็ผมเจอหน้าต่อหน้าอาจจะตายไปข้างครับ

มันแค่นเรื่องสาวนะครับ

เหยียบจนไล่โจรมาละครั้งกลับมา เหยียบสองครั้ง
หมูย้าบอกของผมครับ
ตอนนั้นลูกเขายังอยู่ในรถอยู่ครับ ในรถครับหมู่เจ้าบ้าน
ออกเอาออกมาแล้วเขา

เป็นเคยปลาแม่ยิงคนนี้มาที่บ้านมั้งครับ

ผมนึกว่ามันเปลี่ยนสาวแต้ครับมา มา
มาหาผมนกไหว้ผมก็ไหว้ตอบเหมือนกัน อืม
บอกถ้าไม่มีชาวบ้านอยู่นี่สงสัยลูกตาย
เพราะว่าลงไปจะทำร้ายลูกชายอีก
ดีนะชาวบ้านเขาไปช่วยห้ามช่วยเอาไว้อะ
ครับส่วนชาวบ้านในที่เกิดเหตุนะครับ
บอกว่าตอนก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นรถขับกันมาสามคัน

คันที่สองก็คือรถกระบะของบริษัทก่อสร้างที่อยู่หน้าที่เกิดเหตุ
คันที่สามก็คือรถกระบะของคนก่อเหตุ
เลี้ยวซ้ายจะเข้าไปลานจอดรถหน้าบริษัท

ก็คือผู้ก่อเหตุขับรถกระบะพุ่งชนรถยนต์สีขาว
รถยนต์สีขาวก็พุ่งไปชนรถกระบะของบริษัทเขา
แล้วก็ไล่ชนกันแบบนี้
ชาวบ้านบอกว่าทีแรกคิดว่าอุบัติเหตุทั่วไป
รถชนกันแล้วก็กระเด็นไปชนกัน
ไปไปมาเฮ้ยมันไม่ใช่ไม่หยุด

นี่ถ้าไม่ถ่ายคลิปไว้เราก็ไม่เห็นนะว่าโอ้โหคนเราเนี่ย

ใช่ นายวุฒิชัยหนุ่มขับรถกระบะคันนี้ก็บอกว่า

ขออภัยขอโทษสังคม
แล้วข้อหาที่ถูกตำรวจแจ้งนี่คือพยายามฆ่า
ข้อหานักเลยค่ะพยายามฆ่าเลยนะคะ